มาดูกันต่อนะครับยังคงอยู่กับเรื่องราวของความรัก

และคราวนี้เป็นคนกับป่าคนกับต้นไม้
แล้วก็ไม้สักที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะครับ
เกี่ยวกับพื้นที่การก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
ซึ่งตามแบบแปลนการออกแบบก่อสร้างแล้ว
จะต้องใช้ไม้สักจำนวน ห้าพัน ต้นด้วย
ในการที่จะนำมาใช้ในการก่อสร้างครั้งนี้
แต่ว่าก็มีกระแสคัดค้านจากคนที่เป็นห่วงเป็นใยพื้นที่ป่า
ซึ่งป่านี้เบื้องต้นคือเป็นป่าปลูกเป็นป่าเศรษฐกิจ

หรือว่าออปออกมายืนยันแล้วนะครับว่า
ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวเนี่ยลงไปเพียงแค่สำรวจเท่านั้นว่า
เป็นไปตามที่ผู้รับเหมาต้องการหรือเปล่า
ยังไม่มีการตกลงเซ็นสัญญาในการจัดซื้อแต่อย่างใดนะครับ

ผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือว่าออป.
เปิดเผยว่าที่ผ่านมาผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างอาคาร
รัฐสภาแห่งใหม่ ยังไม่มีการทำข้อตกลงซื้อขายไม้สัก
กับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือว่าออปเนี่ยนะครับ
แต่ผู้รับเหมาต้องการทราบว่าคือไม้สักในสวนป่าเศรษฐกิจนั้น
มีเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่
ก็มีการสั่งการให้ไปสำรวจสวนป่าทางภาคเหนือทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ สวนป่า
สำรวจปริมาณไม้สักตามขนาดที่ผู้รับเหมาต้องการ
แต่เนื่องจากไม้ที่ใช้มีขนาดใหญ่ มีความ ใหญ่โตเกินกว่าร้อยเซนติเมตร
ซึ่งไม่สามารถจะหาจากสวนป่าแห่งใดแห่งหนึ่งได้
จึงจำเป็นต้องรวบรวมจากหลายสวนป่าครับ
และปัจจุบันมีสวนป่าเศรษฐกิจในการดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า สวนป่า มีพื้นที่กว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่นะครับ ก็กระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็มีไม้หลัก
นอกจากนี้บางส่วนก็เป็นไม้กระยาเลยเช่นไม้ประดู่ไม้พยุงไม้ชิงชิน
ขออภัยครับไม้ชิงชันเป็นต้น
หลังจากนี้หากผู้รับเหมายังคงยืนยันจะใช้ไม้สักในการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
จำนวน ห้าพัน ท่อน ทางองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ยินดีที่จะหาจากพื้นที่อื่นๆมารับรอง
ซึ่งในแต่ละปีก็มีแผนทำไม้สักทั่วประเทศ หกถึงเจ็ด หมื่นลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ สามถึงสี่ แสนต้น
ส่วนไม้สักของกลางที่กรมป่าไม้ตรวจยึดได้ผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้บอกว่า
ไม่สามารถนำมาจำหน่ายเพื่อใช้ก่อสร้างอาคารรัฐสภาได้นะครับ
เนื่องจากรัฐบาลให้นำไม้ของกลางทั้งหมดที่คดีสิ้นสุดแล้วมาใช้ประโยชน์ด้วยการแปรรูปเป็นไม้แผ่น
ส่งให้กับหน่วยงานราชการใช้ประโยชน์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เพื่อลดการสร้างเงื่อนไขและความต้องการใช้ไม้ของกลางผิดวัตถุประสงค์ด้วยนะครับ